ถามหน่อยเคยเจอสัตว์ประหลาดอะไรมาอยู่ในรถเราบ้างไหมคุณสืบสกุล
ผมยังไม่เจอฮะ ยังไม่เคยเจอใช่ไหมคราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูลองจินตนาการตามนะ
ถ้าเรานั่งรถตู้โดยสารแล้วจู่ที่เบาะเนี่ย
มันมีงูอะโผล่ขึ้นมาอาจจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ช่างแต่พอมันเป็นงู
จะทำยังไงอะ เดี๋ยวดู คนในรถ ครับ ผมนะกระโดดไปนั่งตักคนข้างๆก่อน
เดี๋ยวไปดูคนในรถนี้เขาทำยังไงค่ะครับ
ไม่เป็นไรครับก่อน เจ๋งเขาแหละ เออ ถ่ายไม่ได้อะพี่ ขอถ่ายรูปเท่ๆก่อนนะ นี่กัดครับกัดครับ อุ้ยมันกัดเหรอ ไม่เป็นไรครับไม่มีพิษไม่มีพิษครับ ปกติเขาตกใจเงี้ยปกติ

จะกัดครับอืมเนี่ยเวลาเวลาอันนี้ปุ๊บ
เขาจะกระดกหาง เนี่ยเขาจะกระดกหางครับ จริง จริงครับเขาจะม้วนหาง เป็นงูก้นขบครับ เป็นงูที่ไม่มีพิษเขาเรียกว่าอ่าปากกัดหางต่อย อ่าถ้าเขาตกใจเนี่ยเขาจะม้วนหางขึ้นเนี่ยฮะ มันคืองูอะไรนะ อ่า ส่วนมากนี่เป็นไม่ใช่งูเลี้ยงเนาะ
ไม่ใช่ครับนี่งูนี่มันขึ้นมาได้ยังไงผมยังงงเลยเนี่ย
คุณผู้ชมครับพี่ผู้ชายที่ใส่แว่นที่จับงู
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเขาเป็นกู้ภัยนะ ใช่
ที่ไม่รู้จักงูอย่าเที่ยวไปจับสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้นะครับ
ก็นี่ไงพี่กู้ภัยเขายังบอกเลยมันขึ้นมาบนรถตู้ได้ยังไง
เขาเขียนเลยบอกว่านั่งรถสายไหนนั่งแล้วไม่เสียวตึ๊ดเท่ารถสายนี้

คือเขาเขียนแบบนี้จริงคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรอะบางคนบอกว่าเวลานั่งรถนะปาดซ้ายปาดขวามันก็หวาดเสียวแล้วใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นรถที่มีงูอยู่ในรถเนี่ยเป็นรถตู้สายกรุงเทพอ่างทองค่ะ
หรือว่าน้องงูเขาจะไปอ่างทองด้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน

เออแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะพอคนในรถตู้โดยสารเจอ
ก็คือคนขับรถจอดเลยแล้วให้ผู้โดยสารหนีออกมากันให้หมดก่อนเลย
แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับ
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่เขามาจับเนี่ยนะคะเขาก็อธิบายให้ฟัง
ว่างูนี้มันคืองูก้นขบเป็นงูที่ไม่มีพิษ
ลำตัวมันจะแบบดำม่วงมีลายเป็นสีขาวเป็นปล้อง
แล้วมันชอบชูชอบชูชอบแผ่หาง
ที่ปลายมีสีแดงแดงส้มคือเหมือนกับว่าขู่ให้ศัตรูเข้าใจว่า

แต่พอโดนจับแล้วมันจะแกล้งตายเลยค่ะ
แล้วงูนี้มันหากินบนพื้นดินอยู่ในโพรงในพื้นดิน
กินพวกหนอนกินงูตัวเล็กกินตัวอ่อนแมลงเนี่ย
ดังนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่จับไปเรียบร้อยแล้ว
ย้ำนะห้ามจับงูเองนะคะคุณผู้ชม

นี่ คุณผู้ชมอยากรู้

ห้าหนึ่งหกเก้าหนึ่ง แหมยังอุตส่าห์เอาเลขทะเบียนมาให้ดูอีกนะฮะ